ไปดูเรื่องรถอีกสักเรื่องคุณผู้ชมค่ะนี่เหตุการณ์ที่จังหวัดลำปางนะคะ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยขับรถแล้วก็พุ่งตกลงไปในคลองชลประธานแบบนี้
คือจมไปครึ่งคันคุณนัทพงศ์ ใช่ โอ้ชันด้วยนะน่ะ
แต่ว่านะคะต้องบอกว่าคนขับเนี่ยรอดตายแบบปาฏิหาริย์จริง
เกิดอะไรขึ้นนะคะตำรวจสพทุ่งฝ่ายนะคะ
ก็ไปกับกู้ภัยที่คลองชลประธานที่บ้านห้วยทรายนะคะ
สภาพตัวรถอย่างที่เราเห็นเลยจมไปครึ่งคันแล้วคือตรงที่นั่งข้างหน้าคนของคนขับ
ก็จมลงไปแบบนี้ค่ะหาตัวคนขับไม่เจอ
แต่เจอบัตรประชาชนของนายพานุพงศ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีเป็นชาวสระบุรีนะคะ
คาดว่าเป็นเจ้าของรถเป็นคนขับนี่แหละ
ซึ่งมาเจอตัวภายหลังนะคะว่าไปอยู่ที่บ้านแล้วค่ะ
คุยไปคุยมาก็ทราบว่านายพานุพงศ์เนี่ยขับรถไปทำงาน
แล้วพอมาถึงตรงนี้อยู่ดีควบคุมรถไม่ได้
รถเสียหลักพุ่งตกลงไปในคลองชลประธาน
เขาบอกระหว่างที่รถมันเสียหลักเนี่ย
นายพานุพงศ์เนี่ยก็ตั้งสติเปิดกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับเอาไว้ก่อนเลย

เปิดกระจกฝั่งคนขับเอาไว้ก่อนเลย
หลังจากนั้นรถเนี่ยพุ่งตกลงไปในคลองระบบของรถ

ใช้ช่องว่างตรงนั้นนะคะที่ตัวเองลดกระจกไว้แล้ว
มุดออกมาก็รอดตายมาได้ทั้งทั้งที่
น้ำเนี่ยเข้าไปในรถเกือบทั้งคันนะคะเนี่ยค่ะก็กลับไปที่บ้านพักไปตามหาญาติแล้วเชื่อว่าที่ตนเองรอดมาได้เพราะห้อยพระหลวงพ่อรวยวัดตะโกค่ะนี่ค่ะแต่ว่าจริงๆถ้าดูจากเนื้อข่าวเนี่ย
คุณพานุพงศ์เองเนี่ยก็สติดีมากจริงๆนะคะครับ
รถกระจกเอาไว้ก่อนเลยก็เลยมีช่องว่างมุดออกมาจากรถคันนี้ได้
จมขนาดนี้นี่จะทุบกระจกก็ยากนะคะ